ก็ยืนยันนะครับว่าในเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยไม่มีผลนะครับในเรื่องของการฉีดตรงนี้
เรื่องนี้ครับคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลกรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากล
โดยบอกว่าตอนนี้ถือเป็นข่าวดีเมื่อในหลายๆประเทศก็มีการฉีดวัคซีน
ป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับประชากรของตัวเองแล้ว
ได้รับวัคซีนก่อนเดินทางเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกในเดือนกรกฎาคมนี้ครับ
ซึ่งทราบว่าตอนนี้มีทางนักกีฬาโอลิมปิกที่ได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้ว
และอีกส่วนหนึ่งก็กำลังจะได้รับวัคซีนในเร็วๆนี้นะครับ
และพาราลิมปิกที่ต้องการจะรับวัคซีนในส่วนนี้ด้วยครับ
ก็ได้เปิดเผยว่าข้อมูลการฉีดวัคซีนตรงนี้นะครับ
จะไม่ส่งผลต่อการตรวจสารกระตุ้นแต่อย่างใดครับ
เพราะฉะนั้นสบายใจได้นะครับสำหรับการฉีดวัคซีนของนักกีฬาแต่ละชาติ